คนนี้จับจิตและจับใจมาก

โพสต์ภาพน้องเลือดกลบปาก

ขู่จะปาดคอน้องเกิดอะไรขึ้น

ปากแดงจะไว้ใจได้กา
ปากแดงแบบนี้ไม่ใช่เพราะลิฟต์ค่ะเพราะสีเลือด
เขาโพสต์แบบนี้แต่ประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตด่ายับเลย
หลังจากที่ปากแดงไว้ใจได้กาแล้วเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตก็ถามกลับว่าทำเพื่อ ใช่ เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบข้อได้จริงเลยนะคะ
สงสารน้องมากหลายคนเห็นแล้วก็บอกโอ้หนูน้อยเอ้ย
เนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุก็คือในท้องที่ตำบลสพเสม็ดจังหวัดกาลสินนะคะ
ทราบมาว่าคนโพสต์เนี่ยเป็นคนในพื้นที่อำเภอสมเด็จค่ะ
ว่าหลังจากทราบเรื่องส่งตำรวจไปเชิญตัวผู้หญิงที่โพสต์ภาพมาแล้ว
มาสอบปากคำผู้โพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี
ส่วนเด็กชายในภาพเนี่ยน้องสองขวบเท่านั้นนะคะ
วัยกำลังสนวัยกำลังน่ารัก ตำรวจเนี่ย
ผู้กำกับสพสมเด็จเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้จากเกิดจากการถูกทำร้ายนะเลือดที่น้องออกที่ปากเนี่ย
เกิดจากว่าน้องไปหกล้มแล้วก็ปากแตกเอง
ส่วนสาเหตุที่ผู้หญิงวัย สิบหก ปีโพสต์แบบนั้น ต้องการทำไปเพื่อประชดและเรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจจากใครอะเขาบอกว่าต้องการโพสต์เพื่ออยากให้แม่ตัวจริงเสียงจริงของเด็กเนี่ย
ซึ่งเป็นญาติกันได้รับรู้เพราะแม่ของเด็กเนี่ย
ลูกเกิดมาแล้วก็ทิ้งคว่างปล่อยให้ยายวัยหกสิบเจ็ดปีเลี้ยง
ไม่เคยเลี้ยงดูไม่เคยส่งเสียลูกเลยสุดท้ายผู้หญิงคนที่โพสต์เนี่ย
ต้องเอาเด็กคนนี้มาเลี้ยงดูพร้อมกับลูกชายของเธอส่งเสียทุกอย่าง
ก็เลยอยากให้คนเป็นแม่กลับมาดูลูกตัวเองหน่อยดีไหม
สุดท้ายตัดสินใจโพสต์ข้อความแบบนี้ขึ้นนะคะ
จริงไม่ได้ตั้งใจว่าจะปาดคออะไรหรอกเธอบอกแบบนี้นะ
เอาล่ะแต่ที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาลสิน

แล้วเดี๋ยวจะทำการช่วยเหลือหนูน้อยวัยสองขวบต่อไปค่ะ